มาดูความขึ้นหน้าเหตุการณ์ใหญ่สะเทือนวงการศรีกากีครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นข้างหลังของเราสองคน
กับเรื่องที่มีตำรวจไปเกี่ยวข้องกับการเรียกเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน

นะครับแล้วก็มีตำรวจถูกอ้างถึงหลายนาย

เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ
ที่สโมสรตำรวจนะครับถนนวิภาวดีมรังสิตเมื่อเช้านี้เลย

คือพันธุ์ตำรวจเอกดำรงศักดิ์อ่อนตามรองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองหรือว่าสทสอง
แล้วก็ท่านพันธ์ตำรวจโทปฐมพงศ์มีอยู่ครับ
สวัสดิกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษสทส
เพราะว่าสองท่านสองนายนี้นะฮะถูกผู้เสียหายกล่าวหาว่าไปร่วมเป็นขบวนการแก๊งตบทรัพย์หนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
กับเรื่องของเว็บพนันนะ
ทั้งสองนายก็เลยไปรับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสภคูคศ
โดยมีทางด้านของรองพบตรครับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรับการมอบตัวอยู่ด้วย
ตำรวจสองนายครับเดินทางเข้ามาก็ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรใส่ชุดของตำรวจเต็มยศมาแล้วก็ยิ้มแย้ม
ไม่ได้มีความกังวลแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตบทรัพย์ผู้เสียหาย
เนื่องจากว่าได้ไปทำหน้าที่แค่เก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันเท่านั้นในบ้านที่เกิดเหตุ
เพราะได้รับการประสานมาจากชุดตรวจค้น
ท่านพันธุ์ตำรวจเอกดำรงศักดิ์ยืนยันว่าตัวเองทำหน้าที่อย่างถูกต้อง
ภารกิจที่มอบหมายคือไปเก็บหลักฐาน
รับว่าตัวเองไปเจอกับเป้ผู้เสียหายจริงในวันตรวจค้น
แต่เป็นการไปเจอเพื่อเก็บหลักฐานเท่านั้น
ต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่าทำไมตำรวจสอทอต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปิดเว็บไซต์คือเว็บพนัน
ทำให้ทางด้านของตำรวจสอทต้องเข้าไปเก็บหลักฐาน
นะฮะเพราะว่าดูแลเรื่องของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทปฐมพงศ์บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้กังวลหรือหนักใจ
เพราะทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
เดินทางไปพร้อมกันกับทางด้านของท่านรองผู้บังคับการสอทอสอง
เพื่อไปเก็บหลักฐานแล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
ขณะที่นายอาจริยะก็บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยตัวเองได้นำหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอ
ขณะตำรวจสองนายนี้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งเป็นหลักฐานก็มอบให้กับตำรวจแล้ว
ตนเองจะมีการนำหลักฐานไปเปิดแก่สื่อมวลชนด้วยอย่างแน่นอนให้ดูพร้อมกัน
หลังจากที่มีการไปดูข้อเท็จจริงกับตำรวจแล้ว
เดี๋ยวจะออกมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าคดีนี้เป็นอย่างไร
เพราะนอกจากตำรวจแล้วก็มีพลเรือนอีกสองคนที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลเรือนสองคน
เดี๋ยวสายเนี่ยพนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานและขอหมายสาร
เพื่อไปออกหมายจับต่อไปนะในข้อหารร่วมกันกักขังหนุ่งเหนียว
ซึ่งพบว่าพลเรือนสองคนนั้นเนี่ยหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วครับ
ให้นำตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยนะตามมาตรการทางกฎหมายในการยึดทรัพย์ด้วยนะครับ

ก็คือเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็มาตราหนึ่งสี่เก้า
เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือจะรับผลประโยชน์
โดยให้เดินทางมามอบตัวที่สโมสรตำรวจ
ภายในวันนี้และวันพรุ่งนี้เท่านั้น
อันนี้เป็นคดีใหญ่ที่ต้องยอมรับว่าสะเทือนวงการศรียากี
ถ้าคำกล่าวอ้างกล่าวหานั้นมันเป็นความจริงนะ
นะครับ ค่ะฝากตำรวจทำงานดีๆนะคะ